ส่วนทิศทางกีฬาอาชีพในบ้านเราเริ่มดีขึ้นนะครับ
หลังจากที่สบคและกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ออกคู่มือจัดการแข่งขันกีฬาอาชีพออกมาแล้วครับ
หลังจากที่นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ลงนามในประกาศของกระทรวง
อนุญาตให้ สิบสี่ ชนิดกีฬานะครับได้แก่ฟุตบอล วอลเลย์บอล บาสเกตบอล ตะกร้อ กอล์ฟ เทนนิส จักรยาน รถยนต์ แบดมินตัน สนุกเกอร์ เจ็ตสกี จักรยาน โบว์ลิ่ง รวมทั้งมวย
จัดการแข่งขันได้โดยไม่มีผู้ชมในสนามนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ล่าสุดมีการเปิดเผยแนวทางการปฏิบัตินักกีฬาทุกคนที่แข่งขันในรายการอาชีพ
จะต้องผ่านการตรวจโควิด สิบเก้า ทางห้องปฏิบัติการ
ก็ถือเป็นแนวทางที่สบคกำชับให้ทุกชนิดกีฬาต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
สำหรับในส่วนของรายการกีฬาอาชีพที่ต้องปฏิบัติตามแนวทาง
นะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยลีกฟุตซอลไทยลีกวอเล็กบอลไทยแลนด์ลีก
รวมทั้งมวยอาชีพเป็นต้นนะครับ
ก็ถือเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะครับที่หลายๆชนิดกีฬาในบ้านเราจะกลับมาในเร็ววันนี้นะครับ